คุณผู้ชมคะขยับไปดูที่จันทบุรีเรื่องนี้ต้องบอกว่า
นอกจากจะไม่ให้เกียรติสถานที่ราชการ ไม่ให้เกียรติพยาบาล อืม
ไม่ให้เกียรติคุณหมอแล้วยังไม่ให้เกียรติคนไข้อีกด้วย
มีกลุ่มวัยรุ่นสองกลุ่มค่ะยกพวกกันแบบโอ้โห
นอกจากจะตะลุมบอลกันอยู่ด้านนอกแล้วคนเจ็บเข้ามาในโรงพยาบาล
ปรากฏว่าคู่กรณีไม่หยุดนะ ไม่หยุดไม่จบตามมาต่อยเขาถึงหน้าห้องฉุกเฉินเลย ครับ
ลองดูนาทีเกิดเหตุหน่อยค่ะ
นี่ค่ะชัดเจนเลยนะคะคุณผู้ชมมุมฝั่งขวามือซ้ายมือหนึ่งวงแดงตรงนั้นนะคะซ้ายมือตรงนั้นนะคะ
จะเห็นว่ากลุ่มวัยรุ่นคือเหมือนยกพวกกันขี่มอเตอร์ไซค์มา
คันได้เกือบยี่สิบคน มาตะลุมบอลกันชกต่อยกันแล้วตรงนี้เป็นจุดคัดแยกคนไข้
แต่สุดท้ายมาต่อยกันปากแตกหน้าแตกกันอยู่ที่หน้าบริเวณจุดคัดแยกคนไข้หน้าห้องฉุกเฉิน
ของโรงพยาบาลนะคะโรงพยาบาลขลุงค่ะในพื้นที่จังหวัดจันทบุรี
คุณผู้ชมจะเห็นชัดเจนเลยโอ้โหพฤติกรรมของวัยรุ่นดุจริง
คนก่อเหตุเสื้อดำเสื้อดำในวงจรปิดนะคะผมยาวคนนั้นแหละนะ
กับพวกก็ยกพวกกันมาไล่ต่อยคู่อริหน้าห้องฉุกเฉิน
เหตุการณ์เกิดขึ้นเที่ยงคืนของเมื่อวานนี้นะคะพอหลังก่อเหตุเสร็จปุ๊บปั๊บ
คุณผู้ชมคิดว่าคนไข้พยาบาลแพทย์หมอเจ้าหน้าที่ที่หน้าห้องฉุกเฉิน
เขาจะตกอกตกใจไหมล่ะก็วิ่งหนีหลบหนีกันละนาว
เพราะว่ากลัวว่าจะได้รับลูกหลงหรือว่าโดนลูกหลงไปด้วย
ทีนี้หลังเกิดเหตุนอกจากวงจรปิดที่จับภาพชัดเจนส่วนนี้คือด้านหน้าโรงเรียนนะคะ
โรงเรียนจุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่เหมือนกับตัวกลุ่มวัยรุ่นเขาทะเลาะชกต่อยมีเรื่องกันก่อน
พอมีเรื่องกันเสร็จทั้งหมดก็เหมือนกับยกพวกไปตะลุมบอลกันต่อ
ที่บริเวณหน้าห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลโอ้โหสองโรงเลยนะโรงเรียนต่อยกันเสร็จก็มาต่อยกันที่โรงพยาบาลกันต่อ
ทีนี้คนที่อยู่ในเหตุการณ์เขาเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ คนที่อยู่ในเหตุการณ์เขาบอกว่ามันเป็นเหตุต่อเนื่องกันอย่างที่บอกกันนั่นแหละ
จากด้านนอกก็มาสมทบกันด้านในส่วนตัวนี้เป็นวงจรปิดที่อยู่ก่อนถึงบริเวณหน้าห้องฉุกเฉิน
ขี่มอเตอร์ไซค์เรียงกันเข้ามาเก้าคันไอ้สี่คันนั้นขับไปถึงหน้าห้องฉุกเฉิน
ส่วนห้าคันจอดเรียงแถวอยู่แบบนี้เดี๋ยวคุณผู้ชมจะเห็นนะคะ
จอดเรียงเสร็จปุ๊บปั๊บก็ลงจากมอเตอร์ไซค์วิ่งกันเข้าไปที่หน้าห้องฉุกเฉิน
จะไปสมทบไปต่อยเขาเจ้าหน้าที่คนไข้คนเจ็บในห้องฉุกเฉินก็เพียบนะคะ
คือโรงพยาบาลแท้บทเรียนตามข่าวก็มีให้เห็นนะ
ถูกต้องค่ะไปยั่วยุด่าทอตะโกนเอะอะโวยวายเฮ้ยมันยังไงมันยังไง
แล้วก็ต่อยกันแบบนี้ค่ะนี่ค่ะโอ้โหอย่างไม่เกรงกลัวกฎหมาย
กล้องวงจรปิดจับภาพชัดเจนส่วนนี้ก็เป็นมุมต่อเนื่องกัน
เป็นวงจรปิดที่อยู่บริเวณด้านหน้าห้องฉุกเฉินนะคะ
ทีนี้หลังเกิดเหตุค่ะคุณผู้ชมที่แบบตะลุมบอลกันเสร็จชกต่อยกันเสร็จเรียบร้อยกันหมดแล้วเนี่ยนะคะ
ทางด้านของตัวเจ้าหน้าที่ที่อยู่โรงพยาบาลเขาบอกว่านาทีเกิดเหตุเนี่ยต้องมีการปิดประตูห้องฉุกเฉินเลยนะ
เพราะว่าป้องกันเหตุกลัวว่าจะได้รับความเสียหายทั้งทรัพย์สินของโรงพยาบาลเอง
หรือว่าอาการบาดเจ็บของคนไข้หรือแม้แต่โดนลูกหลงหรืออะไรแบบนี้
ทีนี้พอทั้งหมดเนี่ยก่อเหตุเสร็จเรียบร้อยก็หลบหนีไป
ทีนี้ทางด้านของฝั่งโรงพยาบาลเองก็มีการนำหลักฐานกล้องวงจรปิดนี้เข้าแจ้งความกับตำรวจสภ.ขลุงเรียบร้อยแล้วนะคะ
เพื่อที่จะให้ตามตัวคนก่อเหตุทั้งหมดมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ทีนี้ด้านฝากฝั่งของโรงพยาบาลโอ้ยใครเห็นแบบนี้จะรับได้คุณผู้ชมรับได้ไหม
ลองให้ความคิดเห็นมาหน่อยนะคะส่งข้อความมาทางไลน์หรือว่าทางไลฟ์สดของ Facebook หน่อยว่า
เห็นพฤติกรรมเยาวชนไทยแบบนี้คิดเห็นยังไง
ท่านบอกว่าตอนนี้อยู่ที่ระหว่างการติดตามตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดีนี่แหละ
ก็วอนตำรวจชุดสืบสวนสอบสวนสภ.ขลุงเร่งดำเนินการหน่อย
อยากจะให้ทั้งหมดได้รับโทษทันตามกฎหมาย
เพราะว่าเป็นเหตุที่อุกอาจเหลือเกินรับไม่ได้รุนแรง
แบบนี้คือหลายคนก็มองว่าอย่างคุณผู้ชมทางบ้าน
ก็แสดงความคิดเห็นมาบอกว่าไม่เห็นโรงศพไม่หลั่งน้ำตาจริง
เอาตรงนะพี่ก๊อฟเยาวชนทั้งหมดถ้าติดคุกติดตารางมาหมดอนาคตเลยนะ อืม
วอนตำรวจหน่อยแล้วกันนะคะตามตัวมารับโทษทันตามกฎหมายค่ะ
ต้องมีสตินะทำอะไรคิดถึงคุณพ่อคุณแม่ไว้ด้วย